ทางจสร้อยเองค่ะร่วมกับกองทัพบก
แล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลคนดีของเรา
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

ให้กับบุคคลที่เสียสละทำความดี

ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตานำส่งที่ทำงาน
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ถูกรถประจำทางจอดให้ลงกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
แม้นี่จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งความดีเล็กน้อยที่เกิดขึ้น
แต่กลับเป็นเรื่องราวสุดประทับใจในสังคม
เช่นเดียวกับเหตุการณ์แม่บ้านทำความสะอาดของบริษัทแห่งหนึ่ง
นำกระเป๋าเอกสารที่มีทั้งเงินและแท็บเล็ต
ส่งคืนเจ้าของชาวไต้หวันครบถ้วนทุกชิ้น
เป็นอีกหนึ่งในการทำความดีมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น
โดยไม่หวังผลตอบแทน
คือถ้ามีคนเขาเดือดร้อนอย่างนี้ผม

ผมคิดว่ามันไม่ได้ใหญ่โตมากมาย
มันก็ถามว่าโอเคผมอาชีพแท็กซี่
มิเตอร์ผมเปิดปุ๊บนี่ก็คือต้องเป็นเงิน
ล้อหมุนก็ต้องเป็นเงินคือทำภาษาแท็กซี่นะครับ
แต่นี่ว่าคือคนตาบอดนะครับ
แค่ร่างกายเขามันไม่ครบ
บางทีเราไปเก็บเงินเขารายได้เขาไปนวดแผ่นโบราณเนี่ยฮะ
ผมว่าผมว่ามันไม่คุ้มร้อยกว่าบาท
รอยันเก้าโมงเช้าเขาก็ยังไม่มา
ยังไม่มาป้ามีความรู้สึกว่าป่านนี้เขาจะมีเงินใช้ไหมอะไรอย่างนี้
วันที่ป้าเจอเนี่ยป้าเหลือเงินในกระเป๋าร้อยเดียวนะลูก
ป้าไม่คิดที่อยากได้เขาเลย
ตัดสินใจคืนไปเพราะถึงไม่ใช่ของเรานะ

เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากหลายร้อยเรื่องราวความดีในสังคม
ซึ่งทางสถานีวิทยุจสร้อยร่วมกับกองทัพบก
และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ได้คัดเลือกพร้อมจัดพิธีมอบรางวัลคนดีของเรา

เพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลที่เสียสละทำความดีเพื่อผู้อื่น
หวังสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับคนในสังคม
คนจาก สิบสอง เหตุการณ์ที่ผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้
เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ต้องการสนับสนุนเรื่องราวความประทับใจของคนในสังคม
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่บ่งบอกถึงความเป็นคนไทย
นั่นคือความมีน้ำใจเอื้ออาทรและสังคมที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะก็โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็มีภารกิจในการช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือนำเงินรายได้จากการจำหน่ายสลาก
มาคืนกลับสู่สังคมในรูปแบบต่างอยู่แล้วนะคะ
โครงการคนดีของเรากับจอสร้อยเนี่ยเป็นโครงการที่จอสร้อยเนี่ยช่วยเป็นสื่อกลาง
ในการคัดคนดีซึ่งทำคุณงามความดีในแบบต่างๆ
ซึ่งเป็นคุณงามความดีที่เราจะพบได้ในชีวิตประจำวัน
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนที่เขายากลำบาก
อย่างนี้ค่ะสำนักงานสลากก็เลยยินดีที่จะสนับสนุนโครงการ
โครงการคนดีของเราจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพัน
มุ่งสนับสนุนให้ทุกคนทำความดี
โดยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยในสังคม
โดยที่ผ่านมามีผู้ได้รับรางวัลทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม คน
พิจารณาจากเรื่องราวที่ได้รับแจ้งผ่านมายังสถานี
เพื่อมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ
เป็นแบบอย่างให้คนในสังคม
ตลอดจนเยาวชนมองเห็นถึงคุณค่าในการทำความดีต่อไป